กี่โมงครับผมขายแล้วครับตามป้าย

ก็ผมจะจ่ายพี่ยังไงอะ
ไม่มีตังค์ก็ขึ้นรถไม่ได้เลยแล้วครับ

หาตังค์เงินสดเลยตอนเนี้ย เราเอาคนพร้อมเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้านั้นถ้านายท่าฉีกตั๋วแต่ถ้า เดี๋ยวผม
ต้องจ่ายแทนเรา
บาทเองแป๊บหนึ่งพี่มาแล้วครับ

มันเป็นเที่ยวสุดท้าย
อ้าวพี่รถรอบสี่โมงคือคันนี้เหรอ เต็มเหรอ ใช่ค่ะ เต็ม

แล้วทำไมพี่ไม่บอกว่ามันเต็มหรือไม่เต็ม

อ้าวแล้วพี่จะให้ผมนั่งทำอะไรต้องชั่วโมงครึ่ง

รถยังนี่ กูถามแล้วเขาก็มันเราไปเช็คได้ไงเราอยู่ตรงนี้เราก็หลับตาเหมือนกัน ขอโทษนั่งข่อยได้ป่าน
นี่ผมนั่งอ้าวแล้วผมนั่งรอมาต้องชั่วโมงครึ่ง
นะ เขาเป็นทุกคนเที่ยวสุดท้ายมันลำบากอยู่แล้วเขายังไม่รู้ว่ารถมันเต็มไหม
อ่า

น้องเฉียงเนี่ยผมรู้จักเขาเป็นยูทูปเบอร์นะ

น้องเฉียงจะขึ้นรถตู้ใช่ไหม
ที่ไหนนะอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
นะครับทีนี้ก็ถามคุณลุงเนี่ยที่อยู่ที่สารา รถตู้เนี่ยนะ
เขาบอกมีมีเที่ยวสุดท้ายนะเดี๋ยวสี่โมงครึ่งนะ

คือตั้งใจว่าคือเข้าใจแหละเดี๋ยวนี้สังคมไร้เงินสด

กดตู้มาแล้วก็ได้มาเนี่ยเอามาห้าสิบบาทจะมาจ่าย

ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ที่นั่งรอด้วยความอดทนโอเครถตู้เที่ยวสุดท้าย
เดี๋ยวฉันจะได้นั่งกลับบ้านแล้ว

ก็เนี่ยอ้าวเนี่ยได้แต่ได้แต่ร้องคำว่าอ้าวทำไงนะนี่

คือเต็มเขาก็บอกหน้าตาเฉยเลยเต็ม
และที่นั่งรอมาตั้งชั่วโมงครึ่งล่ะครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกแหละ

ซึ่งเป็นผู้โดยสารอีกคนที่ไม่สามารถขึ้นรถคันนี้ได้ไหม

เราไปหารถเหมากันไหม
คือเจ้าตัวบอกว่าจริงตอนที่รถมาถึงพยายามถามแล้วนะ
ทำไมที่นั่งเต็มแล้วปล่อยให้นั่งรอนานแบบนี้เป็นชั่วโมง
เขาบอกว่าคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือนายท่า
นายท่าตอบมาว่าก็โทรหารถตู้

แล้วจะไปรู้ได้ยังไงว่ารถมันเต็มหรือเปล่า
แล้วบอกด้วยว่าตอบกลับมาเมื่อกี้ในคลิปเราก็ได้ยิน
ใช่ ปกติเที่ยวสุดท้ายก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว อ้าว

พี่ให้บริการกันยังไงเนี่ยนี่คือรถตู้ขนส่งนะ

เรื่องนี้คือแค่โพสต์ไว้เฉยคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะ

ใช่ค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมคะกลายเป็นว่า
แล้วก็เรียกในท่ารถตู้มาสอบถามถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็อย่างที่บอกว่าในท่าก็ชี้แจง
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือติดต่อคนขับรถตู้ไม่ได้
จึงทำให้ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในรถตู้มีจำนวนเท่าไหร่
ไม่คิดว่ารถตู้เนี่ยคือมันจะเต็ม

ก็ตามที่คลิปที่ออกนั่นแหละครับผมอาจจะ การบริการอาจจะ ไม่โปร่งแจ้ง
ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนั้นทุกครั้ง
แต่ละรอบสี่โมงสุดท้ายผมจะระมัดระวังมากที่สุดในการขายตั๋ว
เพราะเป็นเที่ยวสุดท้ายใครขอกราบอภัยด้วยนะครับนะที่ผิดพลาดไป
แต่บางครั้งก็ความเหนื่อยล้า เหนื่อยล้าก็มีบ้าง
ในเที่ยวสุดท้ายตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ
มันเหนื่อยล้าแล้วก็กังวลใจเกี่ยวกับรถโดยสาร
ถ้ารถโดยสารเที่ยวนั้นไม่ว่าสายสหพองหนีบหนองบัวลำพู
หรือสายอื่นถ้าเป็นเที่ยวสุดท้ายก็คงจะหนักใจเช่นผมนี่ครับผมขอบคุณครับผม
ก็ขอโทษก็ไหว้ขอโทษแบบนี้ก็ให้เหตุผลมาต่างนานา
เขาบอกพอเที่ยวสุดท้ายมันก็จะหนักใจแบบนี้แต่มันต้องมีทางแก้สิคุณ
มันต้องมีวิธีสิคุณ มันต้องมีวิธีในการเช็คว่าผู้โดยสารที่นั่งมาจากจุดอื่น
พอมาถึงอีท่ารถตรงนี้อำเภออุบลรัฐเต็มหรือยัง
คือคุณบุ๊คอย่างนี้มันต้องประสานกันทั้งสองฝั่งไง
คือคุณจะออกมาจากตรงนั้นคุณขายเท่านี้จบเวลาตรงนี้เท่านี้
ทางนี้ก็ต้องประสานไปว่าพี่ครับมีผู้โดยสารอีกสองคนรอตรงนี้
ระหว่างทางต้องมีการประสานกันตามจุดรับ
ติดต่อกับคนขับรถตู้ต้นทางไม่ได้
เขาบอกติดไม่ได้จากนี้ไปมันก็ต้องติดต่อให้ได้แล้วแหละ

ใช่นะคะแล้วก็เข้าใจเขาแล้วคือเขาจะกลับยังไงอะเนอะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็มีความคืบหน้าแล้วนะคะ
เพราะกรมการขนส่งทางบกอย่างที่บอกค่ะ
มีการประสานผู้ประกอบการรถตู้
รวมไปถึงเมื่อกี้ก็เรียกนายท่ามาสอบ
ปรากฏก็อย่างที่นายท่าบอกไปว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริงเป็นตามนี้
ก็เลยมีการโอ้โหคุณผู้ชมก็ถูกลงโทษปรับไปค่ะ
เพราะว่าจากการพิจารณาเรื่องทั้งหมดแล้ว
กลายเป็นว่าถือว่ามันไม่เป็นไปตามเรื่องของมาตรการในการให้บริการ
และไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในกฎหมาย
เปรียบเทียบปรับจำนวน ห้าพัน บาท
แล้วต้องให้มาทำการสรุปเรื่องที่เกิดขึ้น
แจ้งทางผู้ประกอบการรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อไปทางด้านของคุณเฉียงยูทูบเบอร์รายนี้ด้วยนะคะ
เพื่อทำความเข้าใจแล้วจะขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีกค่ะ